วนี้ใครเป็นนางเอกเนี่ย
คุณนายจะไม่ยอมเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
เขาเขียนมาแบบนี้นะคะแล้วดิฉันต้องเล่นบทแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเราจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะนางร้ายที่ครองใจผ่านจอทีวีของเรา
แบบหลายต่อหลายยุคหลายสมัยแต่ละคนบทเนี่ยปังปังทั้งนั้นนะคะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยเห็นหน้าคือแบบร้องอ๋อเลยอะค่ะคุณผู้ชมเรารวบรวมนะคะ
ตัวแม่ระดับตำนานทั้งนั้นวันนี้ไปดูคนเลยค่ะคนแรกนะคะโอ้โหบอกเลย
ตอนนี้กระแสข่าวแรงมากจริงค่ะพี่หมวยสุภาพรคำนวณสินนั่นเองค่ะ
นางร้ายขึ้นหิ้งของวงการละครไทยตุดจีนแบบนี้จะนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ ยังไงคะ
ในที่สามมหามงกุฎดอกส้มนะคะ ตอนนั้นนางร้ายมากแล้วสายตานางแบบโหดมากอะ คุณผู้ชม แบบนี้เลยนะคะต้อง หลังใจเลยอะค่ะ

นี่ นี่ไงที่แบบว่าประชันกับคุณอ้ำพัชราภาโอ้นะคะ กับบทน้าเย็นนะคะ

เขาเคยเล่นกับพลอยในรายการเรื่องนี้ต้องขยายมาก่อนทีนึง
บเป็นตบถีบเป็นถีบเรียกว่าดูเด็ดเผ็ดร้อนมากนะคะ
จนเรตติ้งแล้วก็กระแสถล่มทลายค่ะ อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ ค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ โอ้โหนี่ผีฟ้าเอ่ยเพลงขึ้นเลยนะ ปอบผีฟ้า ใช่แล้ววลีเด็ดมากตอนนั้นกลัวมากเลยอะ
ฉันอยากกินเลือดข้าอยากกินเลือด
สมัยนั้นขนลุกเกลียวเลยค่ะเรียกว่าพี่หมวยนี่แกเล่นดีหมดเลยนะคะ
ส่วนใครที่ติดตามข่าวตอนนี้นะคะต้องบอกว่าพี่หมวยเนี่ยโอ้โหคือพลิกชีวิตเนาะ
ลุคใหม่ค่ะน้องฉัดพามาแต่งตัวให้เข้าช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ใช่มงกุฎดอกส้มเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่หมวยยังสวยเต่งตึง
แล้วก็ดูมีสง่าราศีเหมือนเดิม
ขยับมาอีกคนเชื่อว่าคนนี้เนี่ยรุ่นน้อง
เรารุ่นหลานเรารู้จักแน่
ทั้งรุ่นน้องทั้งรุ่นหลานเลยแหละพี่กิ๊กสุวัชนีค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือนางร้ายอีกคนที่ขึ้น

ร้ายมาแล้วกว่าสี่สิบเรื่อง
แต่รู้ไหมนางเคยเป็นนางเอกด้วยนะ
เป็นนางเอกเรื่องแรกแล้วก็เรื่องเดียว
เรื่องร้ายมาเล่นร้ายมาตลอดเลยนะคะ
เหมาะกว่า เคยเป็นนางเอกเรื่องหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นเมื่อปีสามหกไงจำได้ไหมจำได้ไหม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับบทคนดีอีกเลย

มาหย่ารัศมีค่ะในละครเรื่องดาวพระศุกร์
ที่ประกบกับพี่กบสุวนันไง
จำได้ใช่ไหมดูหน้านางสิหน้านี้เลย

และยังมีอีกเรื่องหนึ่งกับยายสายใจในละครมนรักลูกทุ่ง
นี่เรื่องนี้พี่กิ๊กเล่นได้แบบจำเลยอะ เรียกว่าจะร้ายแบบฟาดหรือร้ายแบบตลก
พี่กิ๊กเอาอยู่ทุกบททุกบาทจริงคุณผู้ชม
และที่ทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักพี่กิ๊กมากขึ้นแม้ว่าจะหายหน้าจากจอไปนาน
ก็คือมีมนี้แหละค่ะนี่บึนปากปากคว่ำขนาดนี้เนี่ย
ที่ถูกล้อเลียนในละครดังเรื่องบุภเพสันนิวาสไงจำได้ใช่ไหมที่น้องเบลล่าทำปากเนี่ย
ช่วงนั้นนี่ถือว่าโอ้โหเป็นไวรัลเลยนะส่งให้พี่กิ๊กเองเนี่ยมีกระแสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็กลับเข้ามาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับฟิตหุ่นสุดเป๊ะ
แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสามคุณผู้ชมย้ำนะว่าลูกสามแล้วแต่
ความแซ่บความซีดนี่แม่ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ โอ้สุดยอดนะเนี่ยความแซ่บเนี่ยคือต้องเต้นเก่งด้วยแม่ถึงจะแซ่บ แล้วตอนนี้มาตลอดไป จริง ผอมลงกว่าเดิมด้วยตอนนี้
ก็เพราะนี่ออกกำลังกาย ใช่ คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันนะคะที่รานางร้ายค้างฟ้าค่ะพี่แก้วอภิรดีนั่นแหละ
แม้เวลาผ่านมากี่ปีแล้วพี่แก้วสวยแซ่บเหมือนเดิมค่ะพี่
โลดเล่นในวงการบันเทิงอยู่เสมอเลยนะคะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่
บอกเลยว่างานชุกมากทุกวันนี้ยังเห็นพี่แก้วแบบเล่นละครเล่นซีรีส์แบบเยอะมากอยู่เลย

ตามหามันตลอดการจริงๆนะ
อยู่นะ อุ้ยนี่คู่แฝด มันต้องม้วนตลอด
หรือเปล่าวะ ไอดอลไอดอลไอดอล

ยังแสดงบทร้ายได้คมกริ๊บเลยนะคะ
กรี๊ดเป็นกรี๊ดตบเนี่ยเป็นตบเลยนะพี่แจ๊ค

เขาด่าเป็นด่าเลยนะเรื่องในละครอะ

จะเป็นนางเอกค่ะแต่บทบาทเนี่ยก็แซ่บเวอร์นะคะ

อันนี้ภาพสมัยสาวพี่แก้วสวยเนาะ

นี่คือลำยองเวอร์ชันแรกใช่ไหม

เก่งค่ะแล้วก็ร้ายจัดจนคว้ารางวัลมาครองตอนนั้นแล้วก็พร้อมได้รับบทดีอย่างต่อเนื่องด้วย
เออนะคะผ่านบทแม่ลำยองมาแล้วจ้าเล่นได้ทุกอย่างแล้วจ้ะตอนนี้
แต่ละคนคือนางร้ายระดับตำนานกันทั้งนั้นเลยนะพี่แจ๊คคนนี้